เราลงพื้นที่ไปดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรา
คุณศาสิวัลรักษัตริย์นะคะไปเกาะติดสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในที่เกิดเหตุ
ซึ่งผู้ที่รอดชีวิตแล้วก็ประสบเหตุเนี่ยวันนี้ก็เดินทางมาลงทะเบียน
เพื่อที่จะรับค่าชดเชยแล้วก็ค่าเยียวยาที่เกิดขึ้นค่ะไปติดตามจากคุณศศิวัลเลยค่ะ

เชิญครับ ค่ะตลอดทั้งวันความคืบหน้าที่บริเวณ
ล่าสุดนะคะทางพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานจากส่วนกลางค่ะได้ลงมาสำรวจความเสียหายที่
ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะว่าหลังจากที่เข้าไปดูโครงสร้างของอาคาร
ก็พบว่ามีการต่อเติมผิดปกติหลายส่วนเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้าง
ใบประกอบขออนุญาตนะคะมีการขออนุญาตผิดประเภทค่ะ
รวมถึงทางหนีไฟนะคะมีการ ใช้ทางหนีไฟที่ผิดมาตรฐานค่ะ
ซึ่ง ทางหนีไฟที่ไม่สามารถที่จะให้ผู้คนหนีออกมาหากเกิดเหตุนั้นได้นะคะ
ก็ อ่ามีการเตรียมตั้งข้อเก่าหาเจ้าของผู้ประกอบการนะคะว่าอ่า
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะส่วนเรื่องของหุ้นส่วน
ผู้ที่ถือหุ้นหรือว่ามีผู้มีสีเกี่ยวข้องกับผับแห่งนี้หรือไม่นั้นนะคะ
ทางพลตำรวจโทสมพงศ์บอกว่าเรื่องนี้จะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กำชับเรื่องนี้มานะคะว่าจะต้องตรวจสอบแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับ
ผู้ที่เสียชีวิตรวมถึงผู้ที่บาดเจ็บด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงของพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงกันค่ะ
แบบนี้จะเป็นความผิดเข้าข่ายอะไรบ้างคะท่านคะ ก็ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องการ เปิดสถานการณ์ไม่รับอนุญาตแล้วก็เรื่องการต่อเติมอาคาร
ได้นำป้ายประกาศมาติดไว้ว่าเป็นเขตอันตรายนะคะโดยเฉพาะเรื่องโครงสร้างของตัวอาคาร
อาจจะมีการพังถล่มลงมานะคะไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในอาคารค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ก็ได้เดินทางมาที่บริเวณหน้าผับอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพ่อและแม่ของนางสาวสาวิตาจันทา
พนักงานเคสเชียร์ของผับที่เสียชีวิตตรงทางออกผับค่ะส่วนครอบครัวก็นำทูบมาจุดที่หน้าผับ
บอกกล่าวเชิญวิญญาณลูกให้กลับบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาไปด้วยกันนะคะซึ่งผู้เป็นแม่ถึงกับร่ำไห้
บอกให้ลูกกลับบ้านไปพร้อมแม่ค่ะส่วนเรื่องของคดีนั้นนะคะทางผู้เป็นพ่อและแม่บอกว่ายังไม่ขอพูดถึงตอนนี้นะคะ
แต่ก็ได้มีการเปิดเผยกับทางทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรานะคะว่าได้มาเห็นลักษณะทางเข้าของผับที่มีลักษณะเหมือนทางปิดตายนะคะ
พ่อคนคนเป็นพ่อและแม่ก็บอกว่าเห็นแล้วหดหูใจมากเลยค่ะเพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางปิดตายให้คนเข้าไปตายข้างใน
เดี๋ยวไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงที่พ่อและแม่ของนางสาวสาวิตรามาจุดทูปเชิญวิญญาณลูกสาวค่ะ
ส่วนเรื่องของการเยียวยานะคะวันนี้ทางเทศบาลเมืองสัตหีบ

นำโต๊ะมาตั้งไว้นะคะก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะครั้งญาติก็เดินทางมา
ยื่นคำร้องกรอกเอกสารกันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีมาแล้วทั้งแปดคนนะคะทาง
ผู้สื่อข่าวก็ได้คุยกับผู้บาดเจ็บรายหนึ่งนะคะก็เล่าถึงนาทีนี้
ตายออกจากผับให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่าเมื่อคืนนัดกับเพื่อน
ฉลองวันเกิดที่ผับนี้นะคะนัดกันมาสิบสามคนค่ะ
จองโต๊ะที่บริเวณหน้าเวทีช่วงตีหนึ่งกว่าค่ะ
ก็ได้ยินเสียงไฟช็อตตรงสายไฟลำโพงแล้วก็มีไฟไหม้ย้อยหยดลงมาค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งนาทีไฟก็ดับทั้งผับจากนั้นนะคะ
ก็คิดอย่างเดียวว่าจะต้องวิ่งหนีตายออกมาเห็นคนวิ่งแตกตื่น
วิ่งหาทางออกแต่มองไม่เห็นทางหนีไฟค่ะ
จึงวิ่งออกมาทางตรงทางเข้าซึ่งก็มีคนแออัดกันมากนะคะ
ตนเองก็ทั้งเหยียบแล้วก็ดันคนออกมาเพื่อที่จะหนีตายนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกคนที่เสียชีวิตนั้นนะคะก็บอกว่าเขาไปเข้าห้องน้ำ
หนีไม่ทันเลยสำลักควันเสียชีวิตค่ะ
นายชะลิดยังบอกกับผู้สื่อข่าวอีกนะคะว่าการวิ่งหนีตายเมื่อคืนเนี่ย
เป็นการวิ่งหนีสุดชีวิตจริงจริงนะคะหากตอนนั้นไม่รีบนิ่งวิ่งหนีออกมา
ก็คงจะตายแน่นอนค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายชะลิด
ผู้ที่รอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อคืนค่ะ
มันก็ช็อตพึบอีกทีแล้วก็ผมก็บอกว่าไฟไฟไฟไฟไหม้ก็ต้องออกแล้วครับ
แล้วก็ไม่ถึงนาทีเรียบร้อยดับหมดเลย
ก็พอพอบอกว่าไหม้แล้วก็ไปแล้วครับแล้วก็
ไฟมันก็ดับไปเลยคราวนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วก็
ไม่เห็นใครแล้ว ต้องออกอย่างเดียว เห็นควันเห็นอะไรไหมพี่ตอนนั้นพี่หันเหลียวหลังไปดูไหม ไม่ดูแล้วครับ ชั่วโมงนั้นไม่ดูแล้วครับ ช็อตนั้นคิดอะไรอยู่บ้าง
ต้องต้องไปข้างหน้าอย่างเดียวครับต้องออกให้ได้ครับ อีกหนึ่งผู้ที่รอด
ชีวิตนะคะก็คือนางสาวนัทธนิษฐ์พิกุลแก้วค่ะก็เล่าว่าเห็นไฟลุกตรงข้าง
ลำโพงนะคะตรงที่นักร้องยืนร้องเพลงอยู่ค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงแป๊ะแป๊ะเหมือนไฟช็อตนะคะตอนนั้นก็
รู้สึกว่าบรรยากาศในผับก็ดับมืดไปหมดเลยค่ะ
ก็เลยรีบวิ่งหนีตายออกมายอมรับนะคะว่าเพิ่งเคยมา
ผับนี้เป็นครั้งแรกเพราะมางานฉลองวันเกิดเพื่อนของพ่อค่ะ
เมื่อคืนหากวิ่งหนีไม่ทันก็คงจะตายอยู่ในกลองเพลิงค่ะ
ไปฟังเสียงของผู้ที่รอดชีวิตอีกคนนึงค่ะ
แล้วเขาออกไม่ได้เขาเลยช่วยทุบกระจกแล้วแต่หนูอะนอนกองอยู่ที่พื้นเพราะว่าดมกลิ่นคือมันไม่ไหวแล้วมันเหม็นจนแบบสำลักไปแล้วแล้วก็เขาพอดีเขา กระชากแขนขึ้นมาแล้วพ่อก็ดันออกมาอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็พอช่วงช่วงพอแล้วก็สะดุดรองเท้า ล้มลงไปกำลังจะหันไปไปหาพ่อว่าพ่อตามมาหรือเปล่า
พอดีสะดุดล้มปุ๊บคือมันก็บึ้มออกมาเลย
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าในการสอบปากคำนั้นนะคะ
ทางพลตำรวจโทสมพงศ์ก็บอกว่าขณะนี้นะคะ
ทางพนักงานสอบสวนได้มีการสอบปากคำพยาน
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปสามสิบปากแล้วนะคะ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตและผู้เสียหายทุกคนค่ะ
ส่วนคนที่เป็นเจ้าของนั้นนะคะตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าตำรวจจะต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แต่ยืนยันว่าไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนก็ตามนะคะ
หรือว่าเป็นคนมีสีที่มามีส่วนเกี่ยวข้องกับการถือหุ้น
ผับดังตรงนี้นะคะก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ศพก็มีการทยอยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ซึ่งครอบครัวหลายครอบครัวเนี่ยก็คาดว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มทยอยมา
เพื่อที่จะอัญเชิญดวงวิญญาณกลับภูมิลำเนาค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศค่ะ